ยังคงอยู่ที่เรื่องของเหตุสลดฆ่ากันตาย
เหตุการณ์ที่เกิดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เป็นอดีตลูกเขยก่อเหตุไปใช้มีด
ไปแทงอดีตแม่ยายจนเสียชีวิต
ปมเหตุเนี่ยมาจากเขามีการพูดคุยกันว่า
ก่อนหน้านี้จะพาผู้ใหญ่มาพูดคุย
เพื่อที่จะขอคืนดีกับอดีตภรรยา
แต่ปรากฏว่าอดีตภรรยาเนี่ยพาแฟนใหม่มาอยู่บ้าน
เห็นแบบนี้แค้นก็เลยก่อเหตุขึ้นมา
แต่ไปลงที่อดีตแม่ยาย อดีตแม่ยาย
เสียชีวิตเลยนะคะคาสวนมะเขือของตัวเอง

วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตนะคะคือนางอุไลคำสุวรรณอายุห้าสิบสามปีนะคะ
ก็ถูกพบเป็นศพอยู่กลางสวนมะเขือนะคะ ในตำบลโพสี อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด
สภาพศพตอนที่ไปพบเนี่ยมีแผลถูกแทงด้วยของมีคมสองแผล
ใกล้กับศพมีมีดทำครัวปลายแหลมเนี่ยยาวประมาณหนึ่งฟุตเนี่ยตกอยู่ด้วย
ทีนี้ไปสอบสวนเชื่อว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือนายอำคาโฮมแพน อายุ สี่สิบสอง ปี ครับ
หลังก่อเหตุหลบหนีไปแล้วนะคะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
เห็นนายอำคาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาหานางอุไลแล้วตะโกนคุยกัน
สักพักเดินลงมาจากรถมาหาผู้ตายแล้วเกิดมีปากเสียงกัน
จังหวะที่นางอุไลล้มเก็บมะเขือนะคะ อดีตลูกเขยใช้มีดแทงค่ะ ครับ
อุไลก็เลยร้องขอความช่วยเหลือคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยตะโกนห้าม
นายอำคา นะอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นสุดท้ายก็ทิ้งรถแล้วก็หนีไปนะคะ
นางสาวเกษรินอรัญสารอายุสามสิบห้าปีซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตาย
แล้วก็เป็นอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุด้วยเขาเล่าให้ฟังนะคะ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีสามีมาแล้วสองคนมีลูกติดมาแล้วสามคน
เป็นผู้ชายหนึ่งเป็นผู้หญิงสองก่อนที่จะมาอยู่กินกับนายอำคาเนี่ย
คืออยู่กินกันมาสิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยมีลูกด้วยกันนะคะ ครับ
สำหรับนายอำคาที่อยู่กินกันมา แล้วก็อาศัยอยู่ที่บ้านของนายอำคานี่แหละ
ก็พาลูกสาวทั้งสามคนเนี่ยที่อยู่ที่เป็นลูกติดกับสามีเก่าเนี่ย
ไปอยู่ด้วยคนนึงแต่ว่าลูกสาวเนี่ยมีนิสัยเกเรค่ะ
ไม่ค่อยไปเรียนไม่ค่อยเข้าบ้านจนเมื่อหกเดือนก่อน
ก็เริ่มมีปากเสียงกับนายอำขาแล้วก็แม่ของนายอำคา
เพราะว่าปัญหาของลูกสาวของเธอคนนี้ค่ะ นายอำคาก็เลยไล่ตัวเองเนี่ย
ไล่ตัวเขาเนี่ยออกจากบ้านไปพร้อมกับลูกก็เก็บของออกจากบ้าน ครับ
ไปอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาไปทำงานอยู่ที่นั่น
แล้วก็ไปเจอแฟนใหม่แล้วก็อยู่กินด้วยกันนะคะ
นายอำคารู้เรื่องเข้าไม่พอใจโทรไปก่อกวน
ขู่ว่าจะทำร้ายคนในครอบครัวถ้าเธอเนี่ยไม่กลับมาคืนดีด้วย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอเนี่ยนะเป็นฝ่ายไปตามง้อ
เป็นฝ่ายไปตามขอคืนดีนายอำคาก็ไม่ยอมคืนดีด้วย
ทีนี้พอตอนนี้มีสามีใหม่แล้วกลับมาระราน
กระทั่งมาก่อเหตุฆ่าแม่ของเธอค่ะ
ต้องมีใครคนหนึ่งแหละตกอันตราย เออเขาวางสิ
ไปสอบถามนายสังสรรค์สิงหาทิพย์นะคะเป็นสามีของผู้ตาย
บอกว่า ก่อนหน้านี้นายอำคาก็เคยมาพูดคุยกันด้วยนะ
ว่าจะมาขอคืนดีกับลูกสาวแล้วก็จะพาผู้ใหญ่มาคุยกัน
ตัวเองก็เลยโทรไปสอบถามลูกสาวว่าเนี่ยจะคืนดีกับนายอำคาหรือเปล่า
ลูกสาวปฏิเสธค่ะเพราะว่ามีสามีใหม่ไปแล้ว
ก่อนเกิดเหตุสองวันลูกสาวแล้วก็สามีใหม่
เขามาพูดคุยกันเรื่องของการมั่นหมายกันแล้วนะคะ
ว่าจะมีการแต่งงานกันภายในสิ้นปีนี้
ทีนี้ยังไม่ทันเกิดงานขึ้นเลยค่ะยังไม่ทันจะแต่งเลย

ทีนี้ต่อมาตำรวจสภโพชัยนะคะสามารถตามจับกลุ่มตัวนายอำคา
คนนี้ค่ะคนที่ก่อเหตุเนี่ยจับได้ขณะเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าอ้อย
ก็ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณแปดกิโลเมตร
สอบสวนเบื้องต้นนายอำคาให้การนะคะ
ว่ามีปัญหากับอดีตภรรยาเรื่องลูกติด
ก็เลยไล่ทั้งแม่ทั้งลูกออกจากบ้านไป
ไปรู้ว่าไปทำงานอยู่ที่โคราช
พยายามไปขอคืนดีแล้วแล้วก็เข้าไปหาอดีตแม่ยาย
คือไปตกลงกับอดีตแม่ยายกันนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่นี้จะพาผู้ใหญ่มาพูดคุยกัน

แต่ว่าล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
เห็นเลยค่ะว่าอดีตภรรยาพาแฟนใหม่กลับมาบ้าน

เขาบอกเขาหึงหวงแล้วก็เสียใจอย่างมาก

แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเย็นวันเกิดเหตุ
ขี่รถตามหาอดีตแม่ยายเพื่อทวงถามสัญญา
แล้วก็ต่อว่าว่าทำไมไม่ห้ามลูกสาวไม่ให้ไปมีแฟนใหม่

คุยกันแล้วไงมาทวงถามสัญญาไง
แต่ว่าถูกอดีตแม่ยายตะคอกใส่ว่าเลิกกันไปแล้ว

เขาบอกเขาได้ยินแบบนี้เขาบันดาลโทษะนะคะ
ใช้มีดที่เตรียมมาแทงแม่ยายจนเสียชีวิต

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
ขณะนี้ยังคุมตัวสอบสวนอย่างละเอียดนะคะ
ว่าจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอย่างไรหรือไม่
จากนั้นก็จะคุมตัวไปฝากขังต่อไปค่ะ